เมื่อช่วงประมาณบ่ายโมงตรงที่ผ่านมานะครับ
บรรยากาศที่บริเวณหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ในพื้นที่อบตอุทัยสวรรค์ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ได้มีพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ค่ะ ถ้าภาษาพื้นบ้านท้องถิ่นก็จะเรียกว่าพิธีเอิ้นขวัญคืนเฮือนครับ

ก็จะมีครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
ได้นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณและอุทิศส่วนกุศล

มาวางไว้ตรงบริเวณณจุดเกิดเหตุ
นี่นะครับ พิธีกรรมนี้อย่างที่ผมบอกว่า
ชาวบ้านในท้องถิ่นก็จะเรียกกันตามภาษาอีสานว่า
เอิ้นขวัญคืนเฮือนเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่นะครับ
โดยพระอาจารย์ไกรสอนโกวิโทเจ้าอาวาสวัดภูถ้วยทอง
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ

ชาวบ้านเคารพสัทธาพระอาจารย์ท่านมากนะครับ
ปรากฏว่าระหว่างทำพิธีครับ
ญาติญาติเนี่ยนะฮะเขาก็มีการใช้ของเล่นเด็ก
หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ของเด็กเล็กเนี่ยนะฮะ
ใส่ในถุงแล้วก็มีการเขียนชื่อติดเอาไว้
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เสียงสะอื้นไห้ร้องระงมดังอยู่ตลอดเวลา
พระอาจารย์ไกรสอนท่านนำสวดบูชาพระรัตนตรัยครับ
แล้วก็มีการทำสังขทานจากนั้นก็เริ่มพิธีเชิญวิญญาณ
ระหว่างที่ทำพิธีอยู่ครับคุณผู้ชม
จู่เนี่ยสังเกตที่ท้องฟ้าคือฟ้ามืดครึ้มครับ
แล้วฟ้าก็ร้องก่อนจะมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อย
เนี่ยนะฮะจากที่สว่างสว่างก็ครึ้มมาเลย
ในมุมของชาวบ้านตามความเชื่อเขาเชื่อว่า
นี่คือนิมิตหมายมงคลเหมือนกับว่าดวงวิญญาณรับรู้แล้ว
แล้วก็กำลังไปสู่พบภูมิที่ดี
เป็นเหมือนการเปิดสามโลกธาตุ
รับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นี่คือบรรยากาศตอนที่มีการทำพิธีเชิญวิญญาณ
แล้วก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้องเมื่อสักครู่นี้
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจุดทูบหนึ่งดอก
แล้วก็มีการเขียนชื่อผู้เสียชีวิตลงบนผ้าขาวนะครับคุณผู้ชม
อันนี้คือขั้นตอนตามพิธีการตามความเชื่อ
แล้วก็มีการเรียกชื่อของบุคคลอันเป็นที่รัก
เพื่อให้วิญญาณกลับคืนร่างแล้วก็ตามพ่อแม่ผู้ปกครองไป
บรรยากาศนั้นก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะว่า มันเป็นความสูญเสียที่ยังทำใจรับไม่ได้ครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ
ด้านพระอาจารย์ไกรสอนที่มาทำพิธีเชิญวิญญาณเอิ้นขวัญคืนเฮือนให้ในวันนี้ครับ
บอกว่าคือก็บอกให้กับครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
นึกถึงพระรัตนไตร แล้วก็มีการตั้งนโมสามจบ ค่ะ
แล้วก็ทำขั้นตอนพิธีการทางสงฆ์ต่างๆ เพื่อให้มีบุญเกิดขึ้น
เพราะเชื่อว่าบุญนี้จะนำทางดวงวิญญาณไปสู่สุขติพบ
ให้กับผู้ล่วงลับเนี่ยได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตมีการนำอาหารคาวหวาน
นำขนุขนมนมน้ำของใช้ส่วนตัวของผู้เสียชีวิต
ก็มาวางตั้งไว้ที่บริเวณกำแพงรั้วตรงจุดนี้ครับ
ลองดูบรรยากาศและฟังพระอาจารย์ไกรสอนหน่อยนะฮะ เราจะแปรสภาพให้เป็นบุญให้ถึงแก่ดวงวิญญาณของ ทุกคนที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ให้ได้
บุญ ด้วยเพื่อจะ เพื่อจะปลดปล่อยดวงวิญญาณตรงนั้นให้เขาไปสู่สุคติ ก็จะทำพิธี เรียกดวงวิญญาณแล้วก็ทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญให้แล้วก็จะเป็นการกรวดน้ำรับพรแล้วก็อุทิศส่วนบุญให้แก่ดวงวิญญาณต่างๆ
เพื่อให้เขาได้รับอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้
ทั้งหมดที่ทำกันในวันนี้เป็นพิธีเอิ้นขวัญคืนเฮือน

ส่งดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดีก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจ
พิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ภาพของท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีเสียงฟ้าที่ร้อง
ทั้งหมดทุกคนเชื่อมั่นว่าตอนนี้ดวงวิญญาณรับรู้แล้ว
แล้วก็ทุกคนทำไปด้วยความตั้งใจจริงบริสุทธิ์ใจ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้ครับ
อาหารคาวหวานขนมน้ำของใช้ต่างๆที่เอามาวางไว้ริมรั้วริมกำแพงตอนแรกครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชม ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตก็จะมีการนำกลับไปด้วย ค่ะ
และระหว่างทางกลับบ้านจะเรียกชื่อบุคคลอันเป็นที่รักลูกหลานตลอดทาง
แล้วก็จะมีการโปรยทานด้วยเงินเหรียญนะฮะ
เป็นเหมือนกับการเปิดทางขอพูดผีปีศาจดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
ให้เปิดทางพาดวงวิญญาณกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ

นี่คือบรรยากาศเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ส่วนช่วงเย็นก็จะเป็นเรื่องของพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
แน่นอนว่าคืนนี้เป็นคืนที่สองแล้วค่ะ
ก็จะเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งหมดสามวัดด้วยกันนะคะ
ซึ่งในการจัดพิธีเนี่ยหลายภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านห้างร้านต่างหรือว่าหน่วยงาน
อย่างวันนี้เนี่ยมีมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบแปด
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ได้มีการมาจัดโรงครัวพระราชทาน
เพื่อทำอาหารให้กับชาวบ้านแล้วก็แขกที่มางานด้วย

ส้มตำกระเพราหมูไข่ดาวแล้วก็แกงเขียวหวาน
แล้วก็ยังมีอาหารอื่นอีกหลายเมนูนะคะ
ซึ่งเขาก็ทำกันต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าทุกคนที่มาทำโรงครัวแห่งนี้มาด้วยความเต็มใจ
แล้วก็ดีใจที่ได้มาทำอาหารแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
เพราะอยากที่จะแบ่งเบาความรู้สึกเจ็บปวดของชาวบ้าน

ก็มีการทำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
และตั้งใจว่าจะทำไปจนถึงวันพระราชทานเพลิงศพค่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่ของเราก็คือเต็มใจสมัครใจที่จะมาทุกคน
มาแบบทำแล้วก็จะมีความสุขมีความคือสงสารน้อง

เลยอยากมาช่วย ใช่ ก็มีความสุขที่ได้ทำ

นอกจากนี้ก็ยังมีจิตอาสานะคะที่เอาน้ำหวานมาแจก

มีทั้งชาเขียวนมเย็นโกโก้ชาเย็น

แสดงความอาลัยกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เยอะ

เพราะว่าก็อยากที่จะให้เพียงพอกับคนที่มาร่วมงานด้วย
ตัวของจิตอาสาเองเขาก็สูญเสียหลานไปเหมือนกันนะคะ
แต่เขาก็อยากที่จะมาช่วยแบ่งเบาความรู้สึกเจ็บปวดในใจของทุกคนนะคะ
ก็บอกแค่ว่าต้องทำใจยอมรับให้ได้
ตอนนี้อะไรช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยเหลือกัน
ก็ตั้งใจจะทำน้ำมาแจกแบบนี้จนถึงวันพระราชทานเพลิงศพเหมือนกัน
เหนือจากเรื่องอาหารแล้วก็มีจิตอาสาทางด้านของการจัดดอกไม้ด้วยนะคะ
ซึ่งดอกไม้ส่วนใหญ่ถูกส่งมาจากเจ้าของร้านดอกไม้สดร้านใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ร้านดอกไม้จากปากคลองตลาดด้วยค่ะ
ก็เป็นการช่วยด้วยความเต็มใจแล้วก็ด้วยความสมัครใจล้วนเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวนะคะจากภาคประชาชนค่ะ
คุณโจเซฟและคุณนิพาพรไนท์

คือเพิ่งกลับมาจากประเทศอังกฤษได้ไม่กี่เดือนนะคะ
แล้วก็เห็นข่าวนี้ก็เลยเดินทางมาจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ
มาที่ศูนย์ช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตอบตอุทัยสวรรค์
ร่วมบริจาคเงินสด ห้าหมื่น บาทช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตค่ะ
เห็นข่าวจากสื่อออนไลน์นี่แหละเพราะว่าข่าวนี้มันดังไปทั่วโลกจริง
กับสามีแล้วก็ลูกเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากอังกฤษไม่ถึงเดือน

บอกตอนดูข่าวนี้คือน้ำตาไหลเลยค่ะ
ด้านสามีก็เลยบอกว่าไปบริจาคช่วยเหลือ
ผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้กันเถอะ

แล้วก็พาเพื่อนชาวอังกฤษมาด้วยนะคะ
โดยศูนย์ช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตอบตอุทัยสวรรค์

ก็มีพี่น้องประชาชนและองค์กรหลายภาคส่วน

เห็นว่ามีบางรายเนี่ยบริจาคหลักแสนก็มีนะคะ

เข้ามาติดต่อประสานญาติทำหลักฐานข้อมูล

รายละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทในวันจันนี้ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจนะครับ

เป็นกำลังใจให้ครับน้ำใจช่วยซับน้ำตา
ในเบื้องต้นแล้วก็การเปิดรับบริจาค
ต้องบริจาคให้กับหน่วยงานที่ช่วยเหลือจริงนะ